สกุลวันนี้คุณรู้สึกหรือเปล่าในเรื่องของค่าฝุ่นมันแบบว่ารู้สึกคัดจมูกรู้สึกแสบจมูกอะไรไหม?
อ่านข่าวเสียงแหบไอแคกแบบนี้ไง
ไม่ต้องถามคุณสืบสกุลเพราะว่าคุณจะมีอาการแบบแพ้มากกว่านี้

เนี่ยแล้วก็เลยจะถามคุณผู้ชมด้วยว่าอยู่แต่ละพื้นที่
ค่าฝุ่นในพื้นที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เราก็ยังต้องเตือนกันอยู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
แต่หลายพื้นที่คุณผู้ชมโอ้โหพุ่งไปจะไปแตะร้อยแปดสิบอยู่แล้ว
จะอยู่กันยังไงมันขมุกขมัวขนาดนี้
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยก็รายงานเรื่องสถานการณ์
แล้วก็คุณภาพอากาศประเทศไทยเมื่อตอนเก้าโมงที่ผ่านมาเนี่ย
เอาอันดับหนึ่งก่อนเลยค่ะเราเตือนกันเนี่ยนะคะ
อันดับหนึ่งเนี่ยคือตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวจะทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ขึ้นดูหน้าจอเลยค่ะ
มาแล้วนี่คุณผู้ชมอุ้ยอันดับหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยเหรอ
แล้วก็รองลงมาอันดับสองนะคะก็คือตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ค่าฝุ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ส่วนอันดับสามมีสองพื้นที่นะคือตำบลลีอำเภอลีลำพูน
กับตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ค่าฝุ่นเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ทีนี้พะเยาพะเยาก็ค่าฝุ่นก็เกินร้อยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองค่าเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สภาพฝุ่น
คลุมท้องฟ้าทั้งวันแบบนี้การมองเห็นก็ลดลง
เพราะว่าเกิดไฟป่าในจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
เราเอาภาพให้คุณผู้ชมดูเวลาเห็นท้องฟ้าแบบนี้
หลักเลยก็มาจากเรื่องของการเผาไหม้แล้วก็ไฟป่า

แรงมาก นี่น่าจะมีพื้นที่เสียหาย แรงมากฮะ
พื้นที่ป่าเนี่ยเสียหายไม่น้อยกว่าพันไร่นะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามวันสามคืนยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เลยค่ะ
ซึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ลำบากมากนะคุณ
ต้องเดินเท้าแบกอุปกรณ์ต่างไปบนเขา
ดับไฟกันตั้งแต่ค่ำจนยาวไปถึงเช้าอีกวันหนึ่ง
แล้วเมื่อคืนนะคะตอนที่ประหลัดอำเภอเมืองตาก

เขาจะไปทำเป็นแนวกันไฟควบคุมไฟป่าไงคะ
ปรากฏพลัดตกเขาถลายลื่นลงไปยี่สิบกว่าเมตร
หน้าอกกระแทกพื้นแต่โชคดีนะ
ที่เครื่องเป่าลมค้างติดอยู่กับต้นไม้

ให้ดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยไหมขอลองดูหน่อยค่ะ
ได้ไหมลงไปได้ไหม

อันนี้คือตอนที่เขากำลังจะไปช่วยนะคะ
มันก็มืดด้วยแล้วทางมันก็ชัน
กิ่งมงกิ่งไม้อะไรมันก็ดูลำบากไปหมด
อันตรายนะต้องระวังไฟเอาอีกนะฮะ
ก็ถลายลึกลงไปยี่สิบเมตรเนอะ

ไฟป่าก็ลามมาที่ริมถนนพะหนโยธินค่ะ
เพลิงร้านที่เขาขายไก่ย่างของชาวบ้านเนี่ย
ก็ได้รับความเสียหายด้วยเพราะว่าไฟมันลาม
แม่ค้าบอกว่าวันก่อนมันไหม้แล้วคุณ
มันไหม้รอบหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าพยายามนะ
ผู้นำชุมชนก็เอาแนวกันไฟมากันไว้แล้ว

ใช่เขาก็ไม่คิดไงว่าจะไหม้มาถึงร้าน

ก็เหมือนกับทำเป็นแนวกันไฟป่าอยู่อะค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะไหม้เร็วลามเร็วมาขนาดนี้นะ
สุดท้ายพังเสียหายหมดนะครับคุณผู้ชมฮะ

เรื่องของหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก

โอ้โหค่าอะไรนะค่าอากาศที่เป็นพิษเนี่ย

กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่สามแล้วนะ

ภาคเหนือภาคอีสานอาจจะมีฝนฟ้าขนอง

ลมกระโชกแรงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ
อาจจะมีลูกเห็บตกด้วยแล้วก็มีอุณหภูมิที่ลดลงไปห้าองศาเซลเซียส
เรื่องของฝนที่ตกลงมาอาจจะช่วยบรรเทาเรื่องของไฟป่าลงได้บ้าง
ใช่ค่ะแต่ว่าหลักเรื่องสุขภาพแหละ
เพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันเปลี่ยนจะลงมาเย็นอีกนิดหน่อย
ก็ระวัง เรื่องสุขภาพด้วยละกันนะคะ ใช่ฮะ